คำว่าอะไรบ้าง ซึ่งคนแฮชแท็กกัน

จากละคร สาแก่ใจกูนักเหรอ มาจากโอ้คำนี้ฮิตจริง ๆ นะ สุดแค้น มันจาก
แสนรักค่ะ ยายแย้ม ยายแย้ม

ใครไม่พูดถึงจริงนะสาแก่ใจกูนัก
เขาก็บอกว่าเป็นแบบแสดงถึงความสะใจแล้วก็ถูกใจ

อย่างนี้ เออมันสะใจจริงเลยอะไรแบบนี้ คือแบบว่า
หรืออีกคำนึงถ้าถามรถเมย์คิดถึงก็พี่ไม่ได้มาเล่นๆ
คุณนายลูกเกด ใช่อันนี้อันนี้ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะคะ
เขาก็จะมีคำนี้หมายถึงว่าแบบการทำอะไรที่แบบว่าตั้งใจมากแล้วก็มีเป้าหมาย
พี่ไม่ได้มาเล่นนะคือพี่ตั้งใจจะมาจริงๆนี่ก็เป็น mentor ลูกเกดตั้งแต่ซี ซั่นหนึ่งอืม
แล้วก็อีกคำหนึ่ง strong strong คือ ก็จากคุณนายลูกเกดอีกเหรอ ใช่
เนี่ยแล้วดูท่าดิ strong คือพี่ลูกเกดเขากำลังจะบอกว่าในระหว่างที่แบบแข่ง
คุณต้องแสดงความเข้มแข็งของคุณออกมาอะไรแบบนี้
คือตอนนี้คำนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้ในคนทุกวงการนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวงการธรรมดานี่แหละวงการคนทั่วไปจะใช้วงการ
เขียนอะไร แปล คุณนายม้าอะไรอะ ใช่ ใช่ เดี๋ยวละถูก

อย่างที่ว่าไปก็อาจจะไปใช้ในคำต่างแบบให้เข้มแข็งนะเป็นกำลังใจให้นะอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน

ฝรั่งเขาบอกเลยว่าตอนนี้จะต้องลงกี่โมง

ซึ่งมีคนเขาวิเคราะห์กันนะไม่ใช่พวกเราพูดกันเอง
คุณจะเห็นว่ามันก็เหมือนกัน

ว่าคำนี้ปุ๊บเฮ้ยกลายเป็นคำที่ออนไลน์ใช้กันหมดเลย
หรือบางประโยคแค่แคปชั่นสั้น
แต่ทำไมอีกแป๊บนึงวัยรุ่น
ทุกคนแชร์กันอย่างรวดเร็ว
ซึ่งตรงนี้มันเป็นหัวคิดของฝรั่งว่าฝรั่งคิดได้ยังไง แต่ไอ้เรื่อง detail อะ ช่างคิดอะจบ คือเรื่องดี
เทลเคยถามเต้เต้บอกว่าเทปหนึ่งนะฮะหนึ่งเทปที่ออกอากาศไม่ถึง
ชั่วโมงเนี่ยถ่ายกันเท่าไหร่รู้ไหม สองวัน กี่วัน แต่เขาบอกว่าลงทุนสูงมากเลยอะในการถ่ายทำ เท่าไหร่คะ สองวัน กล้องเท่าไหร่รู้ไหม สามสิบตัว

ตอนของพี่ไปพี่ไปเป็นกรรมการพี่ก็มีกล้องหนึ่งตัว อยู่ที่

อย่างนี้จะต้องเปลี่ยนเมนเทอร์หมดเลยหรือเปล่า

เขาก็คงมีรูปแบบอะไรที่มันเปลี่ยนไป

แต่ที่แน่วันที่เก้าต้องไปทำ

บอกว่าต้องเป็นคุณแม่

เหรอ เออแต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่าคุณแม่ม้าเนี่ย

ว่าเขาอ้วนอะ อันนั้นสงครามนางงาม
ใช่ไหมไม่ใช่อ๋ออันนี้เหรอ เห็นไหมนางรับงานเยอะซะจน คุณแม่ทำก็บอกแล้วว่าคุณแม่ทำทุก รายการนะที่เป็นแบบการประกวดเป็นแฟชั่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย เดียว เบลอ ก็นางอะ ตอนพักเที่ยงอะ

เฮ้ย กินให้มันน้อยหน่อย

เมย์เป็นคนพูดจาไพเราะอยู่คนเดียวเลยเนาะ

ฉันมันขี้ข้าฉันมันขี้ข้า

ก็เนี่ยก็แบบว่าพอ
ตอนเดินแบบแล้วชุดมันก็พริ้วแนบตัวใช่ไหม
พุงป่งเนี่ยฉันบอกตายแล้วเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะพุงมันออก
ลูกเกดบอกว่าอย่าฟังอย่าฟังหนูอย่าฟัง
หนูต้องแบบว่ามีสติเอาไว้อย่าไปฟังอย่าไปฟังพี่ม้า
อย่าฟังพี่ม้านางบอกอย่างนี้อย่าฟังพี่ม้ามีสีไว้เพราะมันมันเดินอยู่บนแพง
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวอะไร ล้มไป

เอ้าคุณแม่พูดให้เขาเสียอย่างนี้เสีย
มั่นใจ แล้วสุดท้ายเป็นไงคะเดินได้ไหม For ที วี ได้

หกสิบเจ็ดเองมั้งใช่ไหมรู้สึก กำลังแบบอยู่ในช่วงวัยกิน

ตลอดระยะเวลา๑ปีที่ผ่านมาทั้งหมด
มันมีงานแต่งงานของคู่ดาราเยอะมากเลย

ใช่ไหมแล้วก็ในแต่ละคู่นี้ก็มีธีมการแต่งงาน

ฉันไปได้ทุกงานแล้ว

ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเรากลับไปที่งานแต่งงาน

เดี๋ยวจะทำช่วงงานที่หลุดให้
คู่ของกระแตหลุยนะฮะ

ค่ะก็เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยเนี่ย
เขาแต่งกันตอนเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคม
ก็คือต้นปีเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเลยนะคะก็ต้องบอกว่ามีเจ้าสาวต้องล้างเท้าให้เจ้าบ่าว
อะไรอย่างนี้มีก่อนจะแบบว่าสวมหงสวมแหวนก็มีรถน้ำส่งน้ำสังอะไรต่าง
มีใครอีกอะพี่ ดีมากเลยกันต่อไปก็มีเจนี่กับอั้น
อัน คู่นี้ รักมารา อัน เจนนี่คบกันมานาน

ก่อนเขาเปิดร้านอาหารที่เมืองไทยตอนนี้ก็กลับไปที่อเมริกา ไปอยู่ที่อเมริกา
คบกันมาเกือบ ยี่สิบ ปี โอ้ว้าย

นี่แล้วนางก็ตั้งคันอยู่สามเดือนนะตอนแต่งงานแต่งงานนี้นะ

แต่งชุดอะไรไปไหนบอกน้องซีโซ่แทรกกุญแจมือ

เต็มที่สนุกมากเป็นงาน after party ที่สนุกสุด

สุด เหรอ คู่นี้เขาคบกันนานเหมือนกันสิบปีนะ สิบปี เหรอมีโอกาส งานอื่นก็สนุกเว้ย

ยอแดนแต่นี่นางต้องจัดเงียบ
เพราะในระหว่างที่นางจัดอยู่แม่นางไม่สบาย
บางคนก็เกิดอาการดราม่าขึ้นมาอีกว่า

ทุกคนเข้าใจฝนหมดเนื่องจากฝนเนี่ยอยากจะให้แม่เนี่ยได้มีโอกาส

ตัวเองคือแม่จะได้สบายใจคือตัวไอ้ฝนเองเนี่ยทำงาน

กับน็อตวิสรุธ

ดูสิ ดอกไม้นี่แบบคุณแม่ เลิศหรูอลังการดอกไม้อย่างเดียวกี่ล้าน โอ้ย ดอก ดอก
ชุดนางทั้งหมด ชุดนางทั้ง ชุดนางทั้งหมดละสิบกว่า

ทำอะไรอะ อ๋อใส่หุ่นไว้ที่บ้าน

เป็นตู้กระจกแล้วก็ให้ดูว่าชุดนี้ ไปใส่ทำอะไรอีก
เรือนหอนางเสร็จยัง เรือนหอยังไม่ เสร็จ ยัง รอ นะละเอียดเยอะ
สามีเขาละเอียด จริงต้องบอกว่าคู่นี้น่าจะเป็นที่สุดแห่งปี
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย ไปที่คู่เปิ้ลนครก่อน อันนี้ก็สุดยอด
อันนี้ก็แบบว่ามีลีลาตามแนวเขานะมีแบบว่าอะไรนะก็อะไรสกาย